เขาก็เรียนรู้วิถีชีวิตวิถีไทย
และวิถีในการประหยัดพลังงานเช่นเดียวกันนะครับ
ก็เลยทำเตาไร้ควันหรือว่าเตาชีวมวลขึ้นมาเองนะครับ

โดยชาวบ้านหนองบ่ออำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี

เดินทางไปศึกษาหาความรู้เรื่องของการผลิตเตาชีวมวล
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเตาไร้ควัน
ประหยัดแก๊สหุงต้มประหยัดเงินและประหยัดเวลานะครับ
โดยไปเรียนรู้กันที่บ้านของร้อยตำรวจตรีสุวิชัยภัยศาลพันธ์
รองสารวัตรงานป้องกันและปราบปรามสพนหาน
ซึ่งนอกจากรองสารวัตรจะทำหน้าที่พิทักษันติราชแล้ว
นี่ยังเปิดเป็นเหมือนศูนย์เรียนรู้แบบนี้ได้เลย
โดยเตาดังกล่าวผลิตได้จากถังปี๊บ

ที่หาได้ไม่ยากแล้วก็จริงไม่ได้ใช้แล้วถูกต้องไหมครับ
สีทาหมดแล้วก็เหลือแต่ถังไว้ทำไมจะไปทิ้งก็ไปรีไซเคิลได้
แต่ว่าถ้ามาทำแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางในการเกิดประโยชน์นะครับ
ก็นำมาประกอบทำเป็นเตาขนาดเล็กเพื่อก่อไฟ
โดยใช้เศษไม้ฟืนน้อยแต่ให้ไฟได้ดี
ร้อนนานไร้ควันและไม่ทำให้ภาชนะดำนะฮะ

เนื่องจากเตาเนี่ยมีน้ำหนักเบาทุกคนยกนิ้วให้แบบนี้โอ้ โหดีจัง เลย อ๋อ น่าสนใจมาก ตรง

เพราะว่าตอนนี้มีเตาไร้ควันที่เป็นไฟฟ้า
มีขายเยอะแยะเลยนะแต่อันนี้ชีวมวล
ใช่ฮะชีวมวลนะครับแล้วก็ไม่ทำให้ภาชนะ
หม้อหายเครื่องต้มของเราคุณแม่บ้านขี้เกียจมานั่งขัดอีก

ใช่นะฮะ เพราะว่าใช้เตาชีวมวลไม่ดำแน่นอนนะฮะ
นี่เขาก็ยกหม้อขึ้นมาโชว์เลยนะครับ

เพื่อเรียนรู้การผลิตเตาชีวมวลไร้ควันนั้น
ผู้นำชุมชนก็ได้สนับสนุนให้จัดตั้งเป็นกลุ่มเกษตรกรเลยนะ
เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอด
บอกเพื่อนบ้านหรือว่าไปผลิตใช้เองที่บ้านนะครับ
หรือว่าจะผลิตเตาชีวมวลไร้ควันออกจำหน่าย
เป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชนก็ได้เลย

ท่านรองสารวัตรก็สอนเลยนี่ทำอย่างนี้นี่
เจาะอย่างนี้เจาะปี๊บอย่างนี้นะฮะ
เอาถังสีใส่เข้าไปแบบนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นเตาชีวมวลได้เลยนะฮะ

ไม่ใช่ว่าอยู่เราเอาถังสีไปทำเองแบบนี้